คุณผู้ชมจะใจแข็งเหมือนเธอคนนี้ไหม

แล้วก็จะเคราะห์ดีเหมือนเธอคนนี้ไหม
คือเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่ารอดมาได้อย่างปฏิหาร
ผู้หญิงคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
เขาขับรถนะฮะจะกลับบ้าน ครับ
หลบตัวเงินตัวทองรถพลิกคว่ำลงไปในน้ำ
หงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้ครับ จมอยู่ในน้ำในห้องโดยสาร โอ้โหจมเลยนะ
มีรูอากาศแค่เอาจมูกเธอ
ปริ่มขึ้นมาหายใจได้เท่านั้น
และที่สำคัญผมอ่านตรงนี้แล้วผมขนลุก
ปลิงเกาะตัวเธอเต็มตัวอยู่แปดชั่วโมงฮะ

ก๊อฟอยู่แบบนี้แปดชั่วโมงนะครับ
นี่คือสภาพของรถคันที่ประสบอุบัติเหตุครับ
ตัวรถหงายท้องจมน้ำไปทั้งคันน้ำไหลเข้าเต็มห้องโดยสารแบบนี้แหละ
นี่คือตอนที่กู้รถขึ้นมาแล้วนะครับนางสาวชัชดาพรสำริดเป็นคนขับ
ติดอยู่ที่เบาะคนขับคนที่มาเห็นสภาพรถครั้งแรกบอกว่า
โทษนะฮะไม่น่ารอดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคม
ที่ผ่านมานะครับในพื้นที่ตะบนทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
นี่แหละครับต่อมากู้ภัยพลเมืองดีก็เข้าช่วยเหลือนะครับ
มาดึงรถเก๋งสีขาวทะเบียนแปดเก้าเก้าเจ็ดขึ้นมาจากคลองได้
โดยคนขับรอดครับคุณผู้ชมฮะอยากดูทะเบียนดูไปก่อนนะฮะ
ผมเล่าต่อนะ นางสาวชัชดาพรเล่านาทีชีวิตให้ฟังบอกว่า
คืนวันเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนได้เธอขับรถจะกลับบ้านครับ
พอมาถึงแถวแถวหลังวัดทวีภูลรังสินรังสรรค์ขออภัยทวีภูลรังสรรค์
ถนนมันมืดนะฮะไฟส่องสว่างก็ไม่มีจู่ๆก็ยังดันมีตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่วิ่ง
ตัดหน้ารถเธอเธอก็หักหลบทันทีครับรถมันพลิกคว่ำตกลงไปในคลอง
หลังจากตกลงไปแล้วน้ำมันเข้ารถสิครับน้ำเข้าไปรถเธอเนี่ยนะฮะ
จมอยู่ในนั้นเลยเหลือพื้นที่ช่องอากาศให้โผล่จมูกมาหายใจได้เท่านั้น
แต่ขณะนั้นนะครับเธอภาวนากับตัวเองบอกว่าตายไม่ได้
ต้องทนแช่น้ำอยู่ในรถแบบนั้นนานแปดชั่วโมงนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมดูสังเกตนะฮะคือที่บาดแผลเนี่ยคือปริงมันเกาะ
มันเกาะมันไม่ได้เกาะอย่างเดียวนะปริงอะ มันกัดมันดูดเลือดครับ มันกัดมันดูด
เคยโดนปลิงกัดแล้วก็ดูดเลือดนะคุณมันจะเป็นแผลเล็กเล็กเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามันเกาะนานเนี่ยแผลมันก็จะขยายกว้างขึ้นนะ
แต่ประเด็นคือเขาทนอยู่แปดชั่วโมงจิตใจเขาเนอ
ผมบอกเลยนะ ไอ้ประเภท ปลิงทากแบบนี้ผมไม่โอเคอะ นะฮะแล้วปลิงดูดเลือด อะ เออ
ฟังผมเล่าปุ้ยเล่าแล้วนะปริงเกาะมันเป็นยังไงเดี๋ยวไม่ได้อารมณ์ฟัง

ในรถอะมันน้ำมันมันมันท่วมมิดหัวเราก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงก็ก็มืดก็รู้ว่ามืด
ก็คำใช้มือคำคำว่าอันนี้มันคือเบาะอันนี้คือประตู
ก็คำแล้วก็คำว่ามันหงายท้องแล้วเนอะมันก็จับได้ว่าตรงนี้มันมันไม่มีน้ำ
เขาเอาหน้าเสือออกไปแต่ตัวน่ะขัดอยู่กับเบาะ

แค่ฟังตรงนี้ก็รู้ว่าโอ้โหเธอสติดีมากนะก๊อฟ

เธอบอกคิดว่าตายไม่ได้นะฮะนึกอยู่อย่างเดียวว่าตายไม่ได้
ไหนจะลูกไหนจะพ่อแม่ เธออดทนนั่งนิ่งอยู่แบบนั้นนานแปดชั่วโมงครับ
คุณผู้ชมครับ หนาวก็หนาวปลิงก็เกาะปลิงก็กัดปลิงก็ดูดเลือดอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
เธอภาวนาขอพรจากหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนครปฐมก๊อฟ อ่า นี่ไงนี่ไง
ที่ห้อยอยู่ที่คอนี่แหละครับที่เธอโชว์ให้ดูนี่ แหละครับ ขอให้คุ้มครองเธอ ให้ปลอดภัย นะฮะเป็น รูปเต่านะ ครับ อืม
กระทั่งรุ่งเช้าคุณผู้ชมพระเอกมาครับ พระเอกเป็นคนงานส่งน้ำแข็งขับรถผ่านมา
หมามันเห่าอะไรนะอยู่ริมถนนจึงจอดรถลงมาดูอ้าว รถตกคลองก็เลยลงไปช่วยครับ
ช่วยคุณชัชดาพรรอดมาได้ คุณชัชดาพรยังเล่ากับทีมข่าวให้ฟังต่อบอกว่า
ถ้าพี่คนส่งน้ำแข็งไม่มานะพี่นักข่าวเอ้ยนะฮะหรือถ้ามาช้าอีกชั่วโมงเดียวนะ
หนูไม่รอดแน่แน่ส่วนหนึ่งเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของของหลวงปู่หลิวนะฮะ
ที่เธอห้อยคออยู่ช่วยดนใจให้พลเมืองดีมาช่วย
ซึ่งเธอก็ฝากขอบคุณนะครับพี่พลเมืองดีทั้งสองคนที่ช่วยเอาไว้
ให้เธอรอดตายและเชื่อว่าปฏิหารสำหรับชีวิตเธอมันมีจริงฮะ
โอ้โหสุดยอด โอ้โหใจสู้จริงมีสติ นะฮะ
ทะเบียนอีกนิดนึงได้ไหมหลายคนคงบอกว่าเออเธอรอดมาได้เธอโชคดี
ทะเบียนอะไรนะฮะ แปดเก้าเก้าเจ็ดนะฮะยังไงขับรถก็ต้องมีสติเนาะ แปดเก้าเก้าเจ็ดครับ ค่ะ